คือผู้ใหญ่บ้านขับรถถอยหลัง
แล้วก็ไม่รู้ว่าด้านหลังมีเด็กขี่รถจักรยานอยู่
ปรากฏว่าเหยียบทับครับ
ทับเด็กวัยเก้าขวบจนเสียชีวิต
ทีนี้ตาแล้วก็ยายของเด็กมาถึงที่เกิดเหตุ

นะฮะ ลูกหลาน

โอ้โห

ที่บ้านสามขาหมู่สิบสี่ตำบลคำป่าหลาย

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เข้าตรวจสอบฮะ
พบศพของเด็กหญิงวาสนาชัยเดช

เสียชีวิตอยู่ที่รถกระบะ
หลังจากผู้ใหญ่บ้านถอยรถกระบะชน
แล้วก็ทับร่างของเด็กน้อยจนเสียชีวิตคาที่ครับ
ตายายและผู้เป็นแม่เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
มาถึงที่เกิดเหตุทุกคนโศกเศร้าเสียใจ
ดูคุณตาพยายามจับร่างของหลานเอาไว้นะครับ
แม้ว่าหลานจะไม่มีลมหายใจแล้ว
แล้วก็ผู้เป็นยายก็ร้องห่มร้องไห้
ผู้เป็นแม่ก็ทำใจไม่ได้นะครับ
สอบถามนางหนูพินคำลือชัย
ชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เห็นน้องน้อยจอดรถจักรยานอยู่กลางถนน
และทีนี้เห็นรถกระบะของผู้ใหญ่บ้านกำลังถอยออกมาจากบ้าน
ทีนี้ฮะนางหนูพินก็พยายามตะโกนบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วนะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ระวังระวัง

ไม่ทันขาดคำเลยรถกระบะของผู้ใหญ่บ้าน
ก็ถอยชนเด็กจนรถจักรยานล้ม
แล้วก็ล้อหลังด้านขวาทับเด็กครับ
ทับช่วงคอของเด็กทันทีนะฮะ
งยข้อขึ้นนั่นแล้วจู้แล้วนะเอิ้นขึ้นเอิ้น
เนาะมันก็ เลยลง แม่นก็เอิ้นเอิ้นเล่าเล่าก็บ่ได้ยินดอกเพราะว่ามันก็ซิดแล้วอืมๆฝน
พ่อใหญ่ติ่งกับช็อกเลยป่ะครับ เราก็เลนลงจากรถแล้วมากอดเอาโอ้ยพอบ่อยตั้งใจจังสันจังสีน่ะ

ผู้ใหญ่บ้านที่ขับรถชนแล้วก็ทับเด็กนะครับ
คือผู้ใหญ่สุวัสดิ์คำลำชัยผู้ใหญ่บ้านสามขาหมู่เก้านะฮะ
ก็ตอนที่เกิดเหตุนะลงจากรถลงมาดู
โอ้โหเห็นนะเห็นน้องน้อยเสียชีวิตถูกรถทับแล้วนะครับ
แล้วทีนี้ผู้ใหญ่นะคุณตอนนั้นช็อกฮะ ช็อกจนเป็นลมเลย
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดผู้ใหญ่ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บอกว่าตอนนั้นไม่เห็นว่าน้องน้อยยืนอยู่ด้านหลัง
ไม่ได้ยินเสียงร้องเตือนของชาวบ้าน
เมื่อมารู้สึกตัวอีกทีก็รู้สึกว่าถอยเหยียบอะไรบางอย่าง
รีบหยุดรถลงมาดูช็อกทันทีแหละครับ
ส่วนวันนี้นะฮะนายจันคลองบุญอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณตาของน้องน้อยนี่ฮะที่บ้านก็นำร่างไร้วิญญาณของน้องน้อย
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านของตาเอง
แล้วก็คุณตาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้าน
ยังไม่ได้มาพบยังไม่ได้มาขอโทษ
ซึ่งเข้าใจว่าผู้ใหญ่บ้านก็คงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ส่วนจะให้อภัยหรือไม่นั้นยังตอบไม่ได้เลย

ในฝั่งคุณตาของน้องน้อยนะครับผู้ตายนะครับ
ด้านของผู้ใหญ่บ้านผู้สิทธิ์ข่าวก็เดินทางไปที่บ้านพักผู้ใหญ่เหมือนกัน
ซึ่งเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแต่ก็ไม่พบตัว
สอบถามกับเพื่อนบ้านก็ได้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ใหญ่น่าจะไปทำธุระอะไรบางอย่าง
หลังจากออกจากโรงพยาบาลเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีนั้นตำรวจจะได้เรียกคนเห็นเหตุการณ์
พร้อมกับคนขับก็คือผู้ใหญ่บ้านมาสอบสวนอีกครั้ง
ก่อนจะตั้งข้อหาต่อไปนะฮะ